คือต้องบอกว่าแหล่งผลิตของเขามีหลายที่
ทางตำรวจก็ไปทลายแหล่งผลิตต่าง

ล่าสุดวันนี้ไปที่จังหวัดสมุทรสาคร
พอไปถึงเหมือนกับว่าแหล่งผลิตตรงนี้เขารู้

เป็นห่อเป็นถุงวางเอาไว้แล้วก็แปะป้ายว่า

เหมือนกับแบบชำรุดรอทำลายอะไรแบบนี้ค่ะ

ใช่เนี่ยไปเจอของผิดกฎหมายหลายอย่างเลยนะคะ

เจ้าหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา

รวมถึงสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร
รับผลิตเครื่องสำอางเวชสำอางครบวงจรเครือข่าย
จดทะเบียนในชื่อของนายกษิตวรชิงตันหรือหญิงย้วย

พอไปตรวจค้นเนี่ยครีมเป็นถุงเลยอยู่ใน
อยู่ในถุงเป็นร้อยถุงค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็มีเป็นแพ็คเกจของครีมยี่ห้อหนึ่ง
มีเครื่องจักรการกวนครีม
มีเครื่องปั๊มครีมหลายเครื่องเลยนะคะ
แต่ว่าทั้งหมดเหล่านี้ติดป้ายไว้เลยว่า
ชำรุดรอทำลายติดป้ายเอาไว้ข้างหน้าเหมือนกับรู้

เภสัชกรหญิงอรุณศรีบุญมาสิริรอง
แพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครบอกว่า
จากการตรวจค้นนะคะไปเจอว่าการจดแจ้งที่ผลิตไม่ตรงกับฉลาก
ซึ่งถ้ามีการตรวจพบว่าผลิตที่นี่จริงเนี่ยจะต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายละค่ะ
ว่าเจ้าของโรงงานน่าจะรู้ตัวว่าจะมีการเข้าไปตรวจค้น
ก็เลยติดป้ายบอกว่าเนี่ยชำรุดรอทำลายอะไรแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวก็ต้องไปพิสูจน์กันอีกครั้งในชั้นศาลว่ามีเจตนาต้องการเลี่ยงกฎหมายหรือเปล่า ครับ
พนักงานที่เฝ้าโรงงานบอกว่าเพิ่งมาอยู่โรงงานนี้ไม่นานค่ะ
ตัวเองมีหน้าที่ทำความสะอาดดูแลโรงงานแค่นั้นเอง
แล้วก็เจอเจ้าของโรงงานบ้างครั้งคราว
ที่ผ่านมาตรงนี้เนี่ยเอาไว้เก็บสินค้าไม่ได้เป็นแหล่งผลิต
แต่ก็บอกว่าไม่รู้ว่าสินค้านี้ผิดกฎหมาย
คนเฝ้าโรงงานก็บอกว่าตัวเองก็ทำหน้าที่แค่เฝ้าจริงเฝ้ากับทำความสะอาด

พลตำรวจเอกวิรัชัยบอกว่าโรงงานนี้ไม่มีใบอนุญาตในการจัดตั้งโรงงานค่ะ
พื้นที่ที่ตั้งที่ขออนุญาตจดประกอบกิจการจริงแล้วเนี่ยมันเป็นที่รกร้างค่ะ
แล้วก็การใช้อุปกรณ์การผลิตไม่ตรงกับภาพที่ใช้โฆษณาด้วย

พลตำรวจเอกวิรัชัยบอกเลยว่ามันคือการหลอกลวงประชาชนนะคะ
เข้าข่ายช่อกงประชาชนนะคะ
หลังจากนี้ก็จะนำของกลางที่เจอในโรงงานทั้งหมดไปตรวจสอบว่ามีสารเคมีที่เป็นอันตรายหรือเปล่า
จดทะเบียนโรงงานแห่งนี้
จดในชื่อของนายกษิตวรชิงตันหรือหญิงย้วยนะคะ
อย่างที่บอกแล้วเขามีการเปลี่ยนชื่อผู้ถือกรรมสิทธิ์
เป็นนายอภิวัฒน์พงพัฒนานุกูลเป็นคนครอบครอง
ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่ามีความผิดเข้าข่ายฐานช่อกงประชาชน ประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
ประกอบกิจการโดยไม่มีใบอนุญาต ประกอบกิจการผลิตเครื่องสำอางโดยไม่มีการจดแจ้งค่ะ

เมื่อวานก็ไปคลองหลวงปฐุมธานีเมื่อวาน

คุณผู้ชมมีประมาณสองร้อยกว่าราย
ที่ไปร้องทุกข์กับตำรวจกองปราบแล้วนะคะ
แล้วก็ยึดทรัพย์ของคนทำผิดเอาไว้สิบเก้าล้านบาท
ก็จะนำมาเยียวยาให้กับผู้เสียหายล่ะค่ะ

ทางตำรวจก็เลยฝากไปถึงผู้เสียหายนะคะว่า

เพื่อที่จะรับเงินเยียวยาคืนนะคะ

ก็จะต้องไปฟ้องร้องค่าเสียหายเอาเอง

ส่วนกรณีดารานักแสดงเน็ตไอดอล

เบื้องต้นนะตอนนี้ห้าสิบหกคนนะคะ

ที่ต้องเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน

ตำรวจเอกวิรัชัยท่านก็ให้สัมภาษณ์

กับคุณจอมขวัญสัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์
ท่านบอกเลยว่าทั้งห้าสิบหกคนนี้

พนักงานสอบสวนทุกคนเลยนะคะ

ก็ต้องดูพฤติการเป็นรายไปลองฟังเสียงดูหน่อยค่ะ

แล้วก็สินค้าเยอะมากแล้วก็ตามกันนานพอสมควรนะคะ
แต่ประเด็นตอนนี้ที่มันพุ่งขึ้นมาคือว่า

ก็เกี่ยวข้องแค่ไหนแสดงแค่ไหนนะครับ

สำหรับบุคคลที่เข้าไปเกี่ยวข้องคงจะต้องเรียกมา
สอบสวนปากคำทั้งหมดทั้งห้าสิบหกรายครับ

บางรายก็อาจจะเป็นพยาน
บางรายก็อาจจะเป็นผู้ต้องหาครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ข้อเท็จจริงของแต่ละคนครับ ท่านขาดิฉันลองถามคร่าวๆพอเป็นหลักการให้คนตามข่าวเข้าใจนะคะเอ่อการมีภาพ

หรือภาพนิ่งก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ

หรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับว่า
จับหรือไม่จับสินค้าด้วยไหมคะ?

ไม่ใช่ประเด็นเลยครับจับหรือไม่จับสินค้านั้น

ประเด็นก็คือว่ามีส่วนร่วม

มีส่วนร่วมในการโฆษณาที่เกิน

มีส่วนร่วมในการที่

มีส่วนร่วมในการ
นำสินค้าที่ไม่มีออย

ทั้งหมดแล้วนะคะ

แต่ว่าคนละมาตราเท่านั้นเองครับ
อย่างเช่นค่ะเชิญค่ะ
เช่นตามพรบเครื่องสำอางเนี่ยนะครับก็ผู้ใด ให้ข้อความ
สำหรับผู้ใดโฆษณาเครื่องสำอาง ในข้อความที่อาจ
ก่อให้เกิดผลเสียต่อสังคมเป็นส่วนรวม
หรือข้อความอันเป็นเท็จหรือเกินความจริง
ไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
แต่ถ้าเป็นอาหารนะครับต้องเช่นโฆษณาหลอกลวง
ให้เกิดความหลงเชื่อโดยไม่สมควรเนี่ยนะครับ
ก็คืออ้างสรรพคุณของอาหารหรือว่าของยานั้นเนี่ย
หรือว่าอาหารเสริมเนี่ยเกินจริงเนี่ย

ก็เป็นความผิดตามพระราชบัญญัติอาหารและยามาตรา สี่สิบ
โทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกินสามหมื่นบาท

ท่านค่ะ ค่ะเชิญค่ะ เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ต้องดูพฤติเหตุและพฤติการของแต่ละคนครับ
บางคนบอกว่าโอ้ยยาเนี่ยนะครับกินวันละเม็ดเนี่ยนะครับ
แล้วโหหน้าใสสวยรูปร่างกระชับ
ผิวสวยเล็บสวยตาสวยอย่างนี้ครับ
อันนี้มันซึ่งมันมันเป็นการโฆษณาเกินจริง
หรือเปล่านะครับซึ่งตรงเนี้ยในความเป็นจริงแล้ว
ถ้ายานั้นลองไปกินแล้วหรือทางการแพทย์วิเคราะห์แล้วว่า
ไม่สามารถเป็นไปได้อย่างที่ว่าเนี่ยอันนี้ก็มีความผิดเลยครับ
ต้องโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินสามหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ
ห้าสิบหก คน นะที่มีรายชื่อนะครับ ใช่ค่ะ
เรื่องของดารานักแสดงที่เขาเข้าข่ายลักษณะแบบนี้
ต้องไปชี้แจงกับตำรวจเอาไปนะฮะก็ว่ากันไปตรงนั้น
แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือผู้ที่ตกเป็นผู้เสียหายเนี่ย
อย่างตัวแทนรับสินค้าไปขาย

จะขอคืนสินค้าเขาก็ไม่ยอมรับคืน
บอกว่าคืนของเอาเงินคืนมาได้ไหม
เขาไม่รับตั้งแต่แรกแล้วยิ่งตอนนี้ยิ่งไปกันใหญ่นะ
เพราะว่าตกเป็นผู้ต้องหาแล้วตำรวจบอกว่า
ท่านต้องไปแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้นะ
ไม่อย่างนั้นถ้าเขานำไปสู่ถึงคดีสิ้นสุด
ทรัพย์เอาทรัพย์สินมาแบ่งคืนให้ผู้เสียหาย

ท่านจะบอกว่าผมโดนด้วยผมขอด้วย

คือทางตำรวจบอกว่าเบื้องต้นไปแจ้งความเอาไว้ก่อน
สินที่ยึดมาได้ถ้าจบกระบวนการศาล
สินตรงนี้เขาก็จะมาเอาแจกจ่ายให้กับผู้เสียหาย
แต่ถ้าคุณไม่แจ้งความคุณก็ต้องไปฟ้องเอง

มันจะยุ่งยากมันจะยุ่งยากนะครับและที่สำคัญคือ
เดี๋ยวจะมีบางคนคิดว่าเอาไหนก็ไหนแล้ว
ที่เรามีอยู่ในสต๊อกรีบขายดีกว่า